นี้ขอเสิร์ฟความน่ารักส่งตรงถึงบ้านยามบ่ายกันหน่อยนะ

แฝดตะมุตะมิของเราเนี่ยเจ้าขาประจำเลยนะคะ
น้องสายฟ้าน้องพายุลูกแม่ชมพู่นั่นเองค่ะ
นี่แหละค่ะจะให้คุณผู้ชมดูความเอิ๊กอาร์กของบ้านนี้กันหน่อย

ทำอะไรเราก็มีรอยยิ้มกันตลอดเลย
คือคลิปนี้ค่ะคุณผู้ชมแม่ชมเนี่ยหลายคนชมนะ
บอกว่าเลี้ยงลูกแบบสบาย

ดูปล่อยเล่นดินเล่นทรายแบบอิสระเลย
ให้ลองได้ใช้ชีวิตแบบชิลกันไปเลย
ทั้งสองอยากจะเล่นอะไรแบบไหนจัดไปเลยลูกเต็มที่
อย่างที่เห็นสองจิ๋วค่ะตอนนี้แหมลงเล่นทรายยามบ่ายนะคะ
เดี๋ยวไปดูความสนุกสนานของเด็กกันหน่อย
พี่เบนใหญ่ขนาดนั้นได้เหรอ?

โอ้ย โอ้ย
หนูไปล้างตัวให้เขามา

อ

นี่มีแววเป็นเจ้าพ่ออสังหาแล้วนะ

ทำความสะอาดด้วยดูแลของเล่นอย่างดีเลยนะ
เห็นหน้าหนุ่มน้อยคนนี้แล้วนะคะ
รู้เลยว่าชอบเล่นแบบฟิลแบบสบายธรรมชาติจริงนะบ้านนี้นะเล่นแบบว่า
เล่นดินเล่นทรายกันไปนะฮะต่อกันที่ฝาแฝดอีกบ้านกันหน่อยดีกว่าบ้าน
เขาเป็นแฝดชายหญิงคุณผู้ชมนี่น้องมีก้าน้องมีย่าค่ะ
ลูกชายแล้วก็ลูกสาวของแม่มากกี้พ่อป๊อกนั่นเอง

กระโดดโลดเต้นกันอยู่บนโซฟานี่แหละค่ะ

แต่ขออวดความแข็งแรงกระโดดจากขอบโซฟาฮึบนะคะ
ลงมาตีรังกากลับหน้าโชว์กันด้วย

เดี๋ยวไปดูความน่ารักแสนสนของบ้านนี้หน่อยค่ะ
แต่ว่าก็มีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่เลี้ยงคอยดูความปลอดภัยอยู่นะคะ ใช่นะคะ